เมื่อวานนี้ถ้าเปิดดูหน้าเศรษฐกิจหน้าแปดนะครับ
กัดฟันกดปุ่มยอมจ่ายแทนแจ๊ส
แต่ว่าบอกว่าทำสถิติเร็วใช่ไหม?

จะไม่เร็วได้ไงคุณก็กดปุ่มอยู่เจ้าเดียว

ใช้เวลา สามสิบ นาทีแถมการประมูลคราวนี้นะคะคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นมีเงินตั้งต้นการประมูลสูง ที่สุดในโลกอีกเช่นกันนะคะครับ
เรื่องนี้ค่ะนายแพทย์ประวิทย์ ลี่สถาพรวงศา

คลื่น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ที่สิ้นสุดไปเมื่อวานนี้นะคะ
ว่าเป็นการประมูลที่ใช้เวลาเคาะราคาเร็วที่สุดในโลกค่ะ
นาที รวมถึง มีราคาตั้งต้น เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท ครับ

แม้ว่าในต่างประเทศจะมีผู้ประมูลรายเดียวเหมือนกัน

ไม่สูงเท่ากับการจัดประมูลของไทยในรอบนี้ไง
เคาะราคาทีเดียวก็คือการยืนยันนะครับ
ยืนยันแล้วก็เตรียมจ่ายเงินก้อนนี้ก้อนใหญ่เนี่ยนะฮะ
ส่วนทางด้านนายถากรตันทศิษย์เลขาธิการ
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากศธช.

จะต้องนำเงินมาชำระค่าประมูลงวดแรก แปดพันสี่สิบ ล้านบาท
พร้อมหลักทรัพย์ค้ำประกันจำนวน เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบหก ล้านบาทค่ะ
จากนั้นเนี่ยทางกสทชก็จะออกใบอนุญาต

คือจริงต้องนำเงินมาชำระภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ห้าเก้า เนี่ยนะ

สำหรับค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นจากการประมูลรอบใหม่นี้นะคะ

แต่ทิ้งใบอนุญาตไม่ชำระเงินประมูล
ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายนะคะ
โดยกศธชก็ได้ทำบันทึกถึงประธานกิจการโทรคมนาคม

ของคณะทำงานตรวจสอบความเสียหาย
เสนอที่ประชุมกทควาระเร่งด่วน